พี่เบิร์ตมีแล้วปุ้ยมีแล้วผมก็มีเหมือนกัน
พาไปกินมะปรางพันสุวรรณบาท

เป็นมะปรางพันธุ์พื้นเมืองของกำแพงเพชรแล้วหากินยากมาก
แล้วส่วนนี้ส่วนเดียวที่ให้ผลผลิตออกมา
แล้วคนจองหมดแล้ว

แต่มันหากินยาก ครับ
คือมันจะรสหวานกรอบอร่อยเม็ดเล็ก
อันนี้สำคัญเม็ดเล็กเพราะว่าเรากินเนื้อเยอะใช่ไหม

แล้วก็มะปรางพันธุ์พื้นบ้านเก่าแก่ชื่อว่าพันธ์สุวรรณบาท

ฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่ปีนี้สภาพอากาศมันเอื้อ
ทำให้มะปรางพันธ์สุวรรณบาทเนี่ยออกผลผลิตได้ดีดูสิ
นวลเชียนะฮะลุงน้อย
นะเจ้าของสวนเขาบอกว่ามะปรางพันนี้นะ
มันเป็นพันธุ์เก่าแก่ในกำแพงเพชรแทบจะไม่มีสวนไหนเก็บต้นไว้แล้ว
เนื่องจากต้นมะปรางพันธุ์นี้มันหนักนะออกลูกก็ยาก
ให้ผลผลิตก็ไม่มากดังนั้นคนก็หันไปปลูกมะยงชิดแทนไง
มันก็ลูกใหญ่โตกันไปนะฮะแต่ตนเนี่ยยังเก็บรักษาต้นนี้พันนี้เอาไว้

มันอร่อยหวานกรอบเม็ดเล็กนะฮะ
ผู้ที่นิยมบริโภคจะทราบกันดีแล้วก็จะไปสั่งจองทุกปี
ลุงออกหรือยังขอจองหน่อยจองต้นนี้พันนี้เลย
ถึงขนาดคนที่สั่งจองต้องมาช่วยเก็บเพราะว่าเก็บไม่ทัน
ราคาจะแพงกว่ามะยงชิดที่ขายตามตลาดทั่วไปนะฮะ
โดยมะปรางพันธ์สุวรรณบาทนั้นจะขายจากสวนเนี่ยกิโลกรัมหนึ่งสามร้อยบาท สามร้อยบาท
สวนแต่ไปขายต่ออีกทอดหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ
สำหรับลุงน้อยเนี่ยเมชีพปลูกมะปรางสุวรรณบาท
แล้วก็มะยงชิดมานานหลายสิบปีแล้วตอนนี้อายุแปดสิบสองแล้ว
แต่ยังคงแข็งแรงยังปีนต้นมงต้นไม้เห็นไหมเซียนทีเดียวครับ
ยังสามารถปีนต้นมะปรางไปเก็บผลผลิตได้นี่โอ้โหแกแข็งแรงมาก
ใครสนใจไปได้ครับ ไปซื้อมะปรางพันธ์สุวรรณบาทได้นะ
ไปสั่งจองไว้ของผลผลิตปีหน้าก็ได้เลยนะไปที่นี่ที่สวนของลุงน้อยลงเสิร์ชดูก็ได้นะ
อยู่ที่ตำบลครองขุงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ